เรื่องของชายชาวต่างชาติคนนี้กันหน่อย
ต้องบอกว่าเป็นผู้ต้องหาที่เล่นใหญ่จริงค่ะ
นี่ค่ะนี่คือนายเฮอร์วี่คริสเตียนโรเบิร์ตลีโอนาร์ด
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหานะคะครับสิ่งที่เขาทำก็คือว่า เล่นใหญ่ยังไงฮะ
แอบอ้างแอบอ้างตำแหน่งของของเขา
เขาบอกว่าเขาเนี่ยสนิทกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
โอ้บิ๊กโจ๊กเลยเหรอใหญ่ไหมล่ะตำแหน่งใหญ่รองผบตร.

นายเฮอร์วี่คนนี้เนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงและกรรโชกทรัพย์
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาจะมีกลุ่มคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่พัทยา
ชนบุรีเนี่ยนะคะมาร้องเรียนนะคะบอกว่านายเฮอร์วิ
ขออภัยคนนี้เป็นผู้เป็นกลุ่มผู้เสียหายนะคะไม่ใช่ในเฮอรี่นะคะ
กลุ่มผู้เสียหายเขาบอกว่าถูกนายเฮอร์วี่เข้าไปพูดคุย
บอกว่ามีความสนิทสนมกับตำรวจหลายนาย
รวมทั้งพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ด้วยตอนนั้นยังเป็นพลตำรวจโทอยู่
แล้วก็เอาภาพถ่ายมาให้ดูนะคะตอนที่นายเฮอร์วี่เนี่ยเป็นอาสาสมัคร
ช่วยเหลือการทำงานของตำรวจเอาตรงนี้แหละค่ะความสนิทสนม
เอาภาพถ่ายตรงนี้มาอ้างเป็นใบเบิกทางเพื่อให้คนอื่นเชื่อถือตนเอง
แล้วหลังจากนั้นก็เรียกรับเงินค่าคุ้มครองจากกลุ่มชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยเกินกำหนด
คนเหล่านี้ก็กลัวไงคะก็เลยยอมจ่ายเงินให้
รวมแล้วศูนย์เสียเงินไปกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
เนี่ยตำรวจพอรู้เรื่องนี้นะตามแกะรอยมากว่าสี่เดือน
สุดท้ายเนี่ยไปตรวจประวัติดูไม่ธรรมดาค่ะประวัติของนายเฮอร์วี่เนี่ย
เคยถูกจับกลุ่มในคดีช่อกงกันโชคทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีมาแล้วหลายคดี
แล้วพอถูกจับกลุ่มประกันตัวออกมาระหว่างการพิจารณาคดีของศาล
พอถึงกำหนดนัดพิจารณาคดีก็หลบหนี
เฮอวี่ก็หลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจย้ายที่พัก สองสามอาทิตย์
ย้ายทีนึงสองสามอาทิตย์ย้ายทีนึงอย่างนี้ไปเรื่อย
โดยอ้างกับที่พักบอกทำเอกสารเดินทางหาย
ตำรวจเนี่ยตามแกะรอยมาตลอดสี่เดือนค่ะแล้วก็จับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
นี่นะคะนี่คือที่เราเบลอเอาไว้เนี่ยนะคะอันนี้คือผู้ต้องหานะคะนายเฮอร์วี่
การเอาเอาเอาหัวใจหลักของการอยู่ต่อนะเมนหลัก
ของการอยู่อาศัยในประเทศไทย การประกอบธุรกิจ ซึ่งพวกนี้ขึ้นกับตม นะครับ ก็เอาจุด
แล้วก็บอกว่าคือก็จะต้องเตรียมจะต้องตรวจสอบตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
กับตำรวจท้องที่ด้วยนะคะที่ปล่อยให้มีบุคคลอยู่ในราชอาณาจักร
เกินกำหนดแล้วก็ปล่อยให้คนที่ทำหน้าที่เป็นตำรวจอาสามาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ